สุดนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดก็หมื่นกว่าหมื่นแปดได้ ค่ะ

คำถามก็คือว่าแล้วเราจะรักษากันแบบไหนอย่างไร
ที่ประชุมคอรมอนะครับวันนี้นะครับ
หลังจากที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เพิ่งลงนามประกาศกฎกระทรวงนะครับ
ว่าให้ผู้ที่ป่วยโควิดออกจากยูเซฟ
คือไปรักษาแบบฉุกเฉินไม่ได้ ต้องไปรักษาตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ
แต่ที่ประชุมคอรมอลวันนี้นะครับมีมติยังไม่เห็นด้วยกับการใช้ประกาศนี้นะครับ
ขอให้เลื่อนออกไปก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด๑๙
ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบัน
ขอให้ยึดหลักเจ็บป่วยวิกฤตฉุกเฉินรักษาฟรีทุกที่หรือยูเซฟต่อไปก่อน
เพราะฉะนั้นประชาชนยังได้สิทธิ์รักษาอาการป่วยโควิด สิบเก้า ฟรีทุกสถานพยาบาลนะครับ
โดยยึดหลักเจ็บป่วยวิกฤตฉุกเฉินรักษาฟรีทุกที่หรือว่ายูเซปเช่นเดิมครับ
แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับโทรศัพท์อย่างเช่น หนึ่งสามสาม
บางคนโทรไปก็ยังติดต่อไม่ได้ ก็จะต้องมีการเพิ่มคู่สาย
เพิ่มการพัฒนาการบริการให้ดีก่อน แล้วค่อยนำเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งนึงค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีจะเป็นประธานนะครับ
เป็นผอภูมิในการศูนย์สบคนะครับ
ก็จะมีการพิจารณาการปรับมาตรการในการป้องกันโรค
สำหรับการเดินทางเข้าราชอาณาจักรแล้วก็แผนการให้บริการวัคซีนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรอฟังสอบคอชุดใหญ่พรุ่งนี้อีกทีนึงค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่นิดนึงไม่อยากจะเห็นภาพเหมือนในอดีตนะคะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าที่มันโอ้โหลำบากกันเหลือเกิน